คุณผู้ชมทีนี้มาดูความทุกข์ใจของคุณยายวัยเจ็ดสิบหกปีที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะครับ
คุณยายบอกว่าเดือนมีนาเป็นเดือนที่ทุกข์ใจมากมีนามีทุกข์ด้วย
ตอนนี้มีคำถามหนึ่งคำถามขอสามตัวช่วย
คำถามก็คือทำไมค่าน้ำปลาปลาเดือนมีนาแพงอย่างนี้รู้ไหมคะเท่าไหร่ เท่าไหร่
คุณผู้ชมอยากให้ดูบ้านหลังนี้ก่อนแล้วทายสิคะค่าน้ำปลาปลาที่บอกว่ามันทำให้คุณยายทุกข์ใจเนี่ย
เท่าไหร่บ้านหลังเนี้ยคุณยายอยู่คนเดียวค่าน้ำประปาประมาณหมื่นหก
หมื่นหก ตกใจใช่ไหม ที่ผ่านมาไม่ถึงร้อยค่ะ หมื่นหกเลยเหรอ โอ้
ถ้าค่าน้ำขนาดนี้คือต้องมีสระว่ายน้ำในบ้านแล้วนะ นี่ไงคุณยายทุกข์ใจ
หนึ่งคำถามทำไมค่าน้ำปลาปลามันแพงอย่างนี้ขอสามตัวช่วย
สามตัวช่วยที่ว่าไปร้องขอความเป็นธรรมค่ะทั้งตำรวจศูนย์ดำรงธรรมสำนักงานประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดพัทลุง
นี่คุณยายแดงนะคะคุณยายแดงนามสกุลทองคำอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะ
ท่านอยู่บ้านหลังเมื่อสักครู่ในพื้นที่ตำบลตำนานอำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ
เห็นไหมคะคุณยายแดงจ๋าคุณยายนี่สื่อนำเสนอข่าวให้ยายแล้วนะ
แต่รู้ไหมคะเจ้าหน้าที่การประปายังยืนยันว่ายายต้องจ่าย
ต้องจ่ายตามยอดบินให้ผ่อนชำระเดือนละเจ็ดร้อย

เนี่ยส่วนสาเหตุที่ค่าน้ำปลาปลาเดือนมีนาที่มียอดสูง
เจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะเป็นเพราะท่อประปารั่วข้างใน
พี่เบิร์ตดอมตั้งข้อสังเกตแบบยายไหม
มีนาคมถ้าเจ้าหน้าที่การประปาบอกว่า
ท่อประปารั่วข้างในมีนาคม หมื่นหก เมษาก็ต้องแพงด้วยถูกไหม ใช่
เมษายอดค่าใช้จ่ายลดมาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบหกสตางค์

ใช่ไหมคือถ้าเกิดว่ามีนาแพงเมษาก็ต้องแพงดิถ้าเกิดว่าท่อรั่ว

หรือว่าจดมิเตอร์แบบ จดเลขเกินไปหรือเปล่า
นี่คุณยายคุณยายแดงเล่าให้ฟังหน่อย
คุณยายแดงบอกว่าตัวยายนะหนูอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
มีรายรับจากอะไรบ้างรับจ้างทั่วไป
กับเงินผู้สูงอายุเดือนละเจ็ดร้อยบาทคุณยายอายุเจ็ดสิบหกจะได้เจ็ดร้อยต่อเดือน
อยู่บ้านหลังนี้สองปีแล้วเจ้าของเขาไม่เก็บค่าเช่าค่ะ
เนื่องจากว่าสงสารอยู่บ้านเพียงลำพังใช้อะไรบ้างล่ะน้ำอะ
ล้างจานซักผ้าห้องน้ำที่ผ่านมายอดแต่ละเดือนไม่เคยถึงร้อย
มกราคมยอดค่าน้ำปลาปลาห้าสิบสามบาทกุมภาพันธ์สามสิบสองบาทถูกลงไปอีก
มีนาคมมีนามีทุกข์ด้วยอย่างที่บอกไป
รวมภาษีด้วยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทค่ะเมษายนใบแจ้งหนี้มาล่าสุด เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบหกสตางค์
คุณยายแปลกใจเราก็แปลกใจค่ะคุณยายการประปาท่านต้องชี้แจงแล้วนะคะ
ยายบอกว่าตอนนี้รู้สึกเครียดมากนะคะไม่มีเงินจะจ่ายหรอก
เงินทองแล้วก็จนปัญญาด้วยสุดท้ายต้องฝากสื่อมวลชนแล้วค่ะ
เป็นหน่วยงานเป็นสื่อกลางให้นะคะหาวิธีช่วยเหลือยายหน่อยนะคะ
ไม่มีเงินจ่ายจริงหลังจากนี้หากว่าจะถูกตัดน้ำก็คงต้อง
ต้องยอมให้ตัดนะคะแต่จะลำบากหนักเข้าไปอีกนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะใช้น้ำที่ไหน ยายยืนยันนะคะยายไม่ได้ใช้ยอดหมื่นหกอะ
อืม อืมทำยังไงดีอะศูนย์ดำรงธรรมท่านท่านลองดูหน่อยไหมคะ